จะพาไปอัปเดตกันนะคะงานศพของคุณโน๊ตค่ะ
ก็เป็นทายาทนะคะลูกชายคนเล็กของคุณระยารถไฟดนตรีนั่นเองคุณผู้ชมค่ะก็
วันนี้ค่ะก็จะมีงานสวดศพนะคะเป็นครั้งแรกก็เกิดอุบัติเหตุเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ
เป็นข่าวค่อนข้างสยดสยองนะคะเพราะว่าขับซุปเปอร์ไบท์คุณผู้ชม
แล้วก็ไปชนสะพานตรงคลองตันนะคะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ
แล้วก็ศีรษะขาดเลยแล้วก็คือมันเป็นเรื่องช็อกมากนะคะ
อุทาหรณ์ของคนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ใช้บิ๊กไบท์ด้วยนะคะ
ใช่นะคะซึ่งวันนี้แหละค่ะก็จะมีงานสวดอภิษฐรรมศพนะคะ
เป็นคืนแรกค่ะที่สาราสี่วัดธาตุทองนั่นเองนะคะ
ซึ่งเมื่อเช้าเลยสดร้อนคุณพ่อนะคะคุณแดงระยะก็ได้โพสต์
ผ่านเฟซบุ๊คของตัวเองค่ะนี่คุณผู้ชมคืออ่านแล้วจะร้องไห้ตามอะค่ะ
ก็คือบอกว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาลูกมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ
ก็คือชื่นชมลูกเนี่ยแหละค่ะว่าทำหน้าที่ของลูกที่ดีที่สุดนะคะ
ก็รู้ว่าชอบลูกชอบขับรถก็พยายามป้องกันตัวเองแล้ว
แต่ว่าเหมือนฟ้ากำหนดมาแหละนะคะก็ท้ายที่สุดลูกก็ไปอยู่บนสวรรค์
คุณพ่อก็จะทำหน้าที่เนี่ยค่ะดูแลทุกอย่างรวมไปถึงลาเต้ก็คือสุนัขตัวเล็กด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือเป็นการแสดงความเสียใจเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จริงแล้วนะคะ
ครอบครัวนี้คุณไอซ์นะคะคุณไอซ์ที่เป็นดารานะคุณผู้ชม
คือคุณไอซ์เนี่ยได้โพสต์ภาพนี้นะคะคุณไอซ์เนี่ยพ่อเป็นน้องชายของพี่แดงระยา
ก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณโน้ตค่ะก็ตกใจมาก
เมื่อวานนี้บันเทิงไทยรัฐดิฉันโทรไปสอบถามก็คือ ว่ารู้ตอนที่ถ่ายละคร ค่ะ อา

ใช่ซึ่งวันเกิดที่ผ่านมาวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมก็เพิ่งโพสต์แบบ
วยพรวันเกิดพี่โน๊ตไปนะคะก็เดี๋ยวเคลียร์งานเสร็จนะคะ
ก็จะไปร่วมงานอภิธรรมศพกันอีกแน่นอนค่ะ รวมไปถึงพี่เท่งอุเทนนะคะ แล้วก็พี่กวางกมลชนกก็ได้โพสต์ข้อความนะคะ ไว้อะไรกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ ก็นี่เป็นพี่กวางค่ะ เพราะว่าเขาร่วมงานกับพี่แดงระยา แล้วก็ภรรยากันมายาวนาน แล้วก็พี่เท่งอุเทนพรหมินทร์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามภาพข่าวกันเย็นนี้นะคะ ที่ศาลาสี่วัดธาตุทองก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยละกันค่ะ อืม ใช่ค่ะคือคุณพ่อเองเนี่ยก็บอกว่าลูกเนี่ยเป็น
คนที่สุภาพเรียบร้อยนะคะไม่เคยใช้อภิษฎในการเป็นลูกเจ้าของบริษัทแบบกดขี่พนักงานในการพูดการจาคือเป็นคนที่เรียบร้อยน่ารักคนหนึ่งเลย
แต่ว่าในเรื่องของความเร็วนั้นก็เป็นเรื่องความชอบส่วนตัว
อย่างที่พี่แจ๊คเล่าไปว่าพยายามป้องกันทุกอย่างแล้ว
แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิด ขึ้น ได้เสมอนั่นเองค่ะท้ายที่สุดแล้ว นะคะก็